อันนี้ก็เตือนภัยกระติกต้มน้ำร้อน
ปรากฏว่าคุณลุงคนนี้โดนไฟดูด
แล้วโดนน้ำร้อนลวกลวกเข้าไปที่ตัว
เดี๋ยวดูสภาพแผลแบบนี้

ตรงนี้ตั้งแต่แบบตรงเนี่ยลงมาเลยตรงอกลงมาจนถึงเอวถึงพุงเนี่ย
และที่โดนลวกเพราะว่าตัวเองเอาน้ำร้อนสาดนะ

อันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวจริงต้องฟังเอาไว้เลย
ถึงบอกไงว่ากระติกน้ำร้อนแบบนี้มีทุกบ้านจริง

ทำไมถึงโดนทั้งไฟดูดโดนถึงโดนน้ำร้อนลวกด้วย
อายุห้าสิบเจ็ดปีคุณลุงแกอยู่ที่นางรองของบุรีรำ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์เห็นแผลคุณลุงไปแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวจะให้ดูค่ะว่ากระติกน้ำร้อนที่เรามีกันอยู่นี่แหละ
ปรากฏว่ามันเป็นกระติกน้ำร้อนอันนี้
ดูสภาพอาจจะใช้งานมานานแล้วเห็นไหม
แล้วก็เรามีใช้ตามบ้านนะทุกบ้านแทบจะมีกระติกแบบนี้เลยนะคุณนะ
ใช่ค่ะแต่ที่มาที่ทำให้โดนไฟดูดแล้วก็โดนน้ำร้อนลวกเนี่ย
เป็นเพราะว่าลุงแกก็ต้มน้ำจะกินกาแฟไงจะดื่มกาแฟปกติ
แต่ว่าไอ้กระติกน้ำร้อนเนี่ยนะมันกดจากข้างบนอะ

ไม่รู้ว่ามันใช้งานมานานหรือยางตรงขอบข้างในมันเสื่อมสภาพหรือเปล่า
ลุงแกเลยทำแบบนี้เหมือนกับเปิดฝาด้านบน

เอาถ้วย เอาถ้วยตักคุณ ใช่
มันเป็นเหมือนกับเมลานีนนะคะเมลามีนตัก
พอตักขึ้นมาเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยนะจะเอาน้ำตรงนั้นไปชงกาแฟ

มันดูดมือทันทีมันช็อตมือทันที
แล้วทีนี้ลุงตกใจมากนะลุงกระชากมือออกมาก่อน
น้ำร้อนที่ที่ตักอยู่มันก็เลยกระฉอกแล้วก็สาด
ลุงตั้งแต่หัวหน้าไหลมาอาบอกอาบท้องลุงหมดเลย

คือพอโดนไฟดูดมือมันกระตุก
ไอ้ที่ถือถ้วยน้ำร้อนที่เพิ่งตักออกมา
โอ้โหมันกระตุกขึ้นมาลาดหน้า
ล่าลงไปถึงตัวลุงเลยโอ้โหแสบร้อนไปหมดเลยนะฮะ
ทีนี้พอตั้งสติได้ปั๊บแล้วนะรีบดึงปลั๊กออกเลย
แล้วลุงก็บอกว่ามันเป็นไปได้นะ
คือตอนที่โดนไฟดูดไอ้พื้นที่ลุงยืนอยู่น่ะ

มันก็ครบวงจรก็เลยโดนไฟดูด

ไม่ได้เป็นอะไรหนักมากไม่ถึงตายนะคะ
ลุงก็เลยเตือนสำหรับใครที่ใช้กระติกน้ำร้อนแบบนี้
ต้องระวังเลยนะมันอันตรายได้

โอ้โหต้องระวังนะคุณผู้ชม
น่าเชื่อเลยนะ เออไอ้เราก็ไม่รู้นะจะเอาน้ำร้อนออกมายังไง ใช่
ก็เลยเอาถ้วยไปตากนะครับปรากฏว่าโอ้โหโดนไฟดูดนะฮะ

มัน ทำมาบ่อยมันไม่เคยโดน

พอดีเราตักเต็มถ้วยแล้วยกขึ้นมาเนอะ
มือมันไปโดนนิดนึงมันกระตุก
กระตุกก็เลยมันช็อตนะเนอะ
มือมันก็ น้ำในถ้วยมันก็เลยลาดมาลงหัวลงลงตัวเลย
เนี่ยคุณผู้ชมคุณลุงก็บอกแบบนี้นะนะ
เพราะฉะนั้นก็เตือนกันค่ะต้องระวังด้วย
แต่ว่าเรื่องนี้อาจารย์เจษดา
อาจารย์เจษฎาอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยอาจารย์เคยให้คำแนะนำนะ

ใช่เวลาที่เราจะเลือกกระติกน้ำร้อนแบบนี้
ข้างในกระติกคุณควรจะเคลือบด้วยเทฟลอน
มันจะไม่เป็นสื่อนำไฟฟ้า

ถ้ามันกดน้ำร้อนด้านบนแล้วมันกดไม่ออกจริง

แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ล็อกแล้วกดไม่ออกจริงก่อนที่เราจะเปิดฝากระติก
แล้วหาอะไรตักเนี่ยทางที่ดีดึงปลั๊กออกหน่อย
คุณผู้ชมฮะมันมีตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเรื่องของไฟฟ้า
เอาไอ้ไขควงตรวจไฟฟ้าเรามีภาพไหมฮะ
มีค่ะ เอาไปจี้เอาไปจี้ดู
ตรงนี้มีไฟจริงนะคุณนะตรงนี้มีไฟ
แต่บนฝาข้างบนไม่มีนะครับส่วนขอบที่เป็นพลาสติกไม่มี
เราต้องรู้ไว้นะคุณนะ เอามือล้วงเอามือจับลงไปโดนดูดแน่ ใช่
ก็ถึงบอกไงว่าคือไอ้ข้างในที่มันทำให้น้ำร้อน
ตรงนั้นมันมีไฟแต่พลาสติกโอเคมันไม่มีอยู่แล้ว
มันจับได้มันแตะได้
เขาก็เลยไปตรวจสอบเลยนะระวังนะภัยใกล้ตัวจริงนะครับ